เดี๋ยวพาไปดูคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวด

ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่าเขาจะไปดูสีสันลีลากัน
แบบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคของแต่ละที่กัน
รับรองเลยว่าอมยิ้มไม่ต่างจากของคุณแน่นอนค่ะ
ใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลทีไรครับ

เฮ้ยเก่งตัวเลขทั้งหลายเนี่ย
ก็ต้องไปสอดแสวงหาสถานที่ขอเลขกันให้ควักเลยล่ะครับ
ไม่ต่างจากที่จังหวัดพยาวนี่เลยที่บริเวณวัดพระธาตุโพงาม
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนี่แหละจ้าที่ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยทั้งหลายนะครับ
จะมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเป้าหมายนะเหรอ
ก็เพื่อมาดูกันให้เห็นจัดกับตาตามคำล่ำลือที่ว่า
บาทโบราณอายุนับร้อยปีที่เห็นกันอยู่นี่นะครับ
บันดาลโชคบันดาลลาบให้ผู้มาสักการะจริงหรือไม่
จากนั้นก็ได้เวลาเล็ง

แล้วก็ถูถูมันเข้าไปถูอีกครับ
อ่านั่นและและนั่นเลขอะไรล่ะครับ

เลขอะไรล่ะนี่เขาส่องกันยังไง
ทำไมเราไม่เห็นเลยเนี่ย
ของแบบนี้เนี่ยมันต้องมีทักษะครับพี่
ดูอย่างลุงคนนี้สิครับเล็งไม่เท่าไหร่

เก้าสองเก้าสอง ฮะ

เนี่ย นักเก่งตัวเลข ขั้นเทพขนาด แท้เลยล่ะครับ เข้าอย่างเหรอเข้าสองอืม
ว่าแต่รู้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมบอกป้าแกด้วยนะลุง
แกรออยู่จ้า